อีกไม่กี่นาทีนะคะถ้าเป็นไปตามตารางกำหนดการบินนะคะ
ที่อยู่ด้านหลังก็คือเที่ยวบินของแรงงานไทยทั้งสิบห้าคนนะคะ
ที่เดินทางมาจากเทลอาวีฟถึงสนามบิน นานาชาติสุวรรณภูมินะคะ
ก็มีกำหนดลงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ
บรรยากาศสดณขณะนี้นะคะที่บริเวณด้านหน้าประตูทางออก
ตรงช่องผู้โดยสารขาเข้านะคะก็มีเกาะ สื่อมวลชนค่ะ
มารอเพื่อที่จะ ติดตามการสัมภาษณ์การเดินทางกลับมา

ซึ่งณขณะนี้นะคะบริเวณ ตารางของการกำหนดการบินนะคะ
ที่โชว์อยู่ด้านบนณขณะนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะตัวแทนของรัฐบาลไทยนะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ที่วันนี้นะคะมาเป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็มาพร้อมกับนายปานปีนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ

เพื่อที่จะมาให้การต้อนรับคนไทยทั้งสิบห้าคนนะคะ
ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นล็อตแรกนะคะ
รวมถึงวันนี้ค่ะก็มีญาติของทั้งสิบห้าคนนะคะ
ที่บางคนอาจจะไม่ได้มานะคะ
เนื่องจากว่าอาจจะติดขัดนะคะเรื่องของการเดินทางค่ะ
แต่ว่าวันนี้ถือว่ามาครบกันเลยนะคะทั้งสิบห้าคน
ก็มารอที่จะต้อนรับนะคะคนที่รักกลับบ้านกลับภูมิลำเนาค่ะ
หลายคนนะคะก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะ
เล่าถึง ความรู้สึก ของทุกคนทุกครอบครัวนะคะ
ว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ
ที่วันนี้ได้รับคนที่รักกลับบ้านกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะคะ
แม้ว่าจะมีบางคนที่เดินทางมาในครั้งนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็จะมีอยู่ประมาณสักสองคนนะคะที่ได้รับบาดเจ็บยิงที่ขานะคะ
แต่การกลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ
หลายคนก็บอกว่า ลูกกลับมาครั้งนี้แล้ว
ก็ไม่อยากจะให้เดินทางกลับไปที่อิสราเอลอีกนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะ ก็มีการจัดแจงเรื่องของสถานที่นะคะ
เพื่อที่จะกำหนดค่ะหลังจากที่ออกมานะคะ
แรงงานทั้งสิบห้าคนเดินทางออกมานะคะ
ก็จะ พามาจุดที่มีการเตรียมไว้นะคะ
เพื่อที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ ร่วมกับ เจ้าหน้าที่นะคะ

และบริเวณด้านนอกนะคะก็จะมีรถบัสนะคะ
ของทางกรมการขนส่งนะคะ
จอดไว้รอเพื่อที่จะรับไปที่สถาบันบำราชนรดูนนะคะ

กระทรวงคมนาคมค่ะได้จัดไว้นะคะ

ว่ามีรถบัสนะคะเตรียมพร้อมไว้สำหรับ ทั้งสิบห้าคนนะคะ

ที่จะให้ขึ้นรถบัตรนี้
เพื่อที่จะเดินทางไปที่สถาบันบำราชนาราดูล

เพื่อที่จะมีการตรวจร่างกายนะคะ
ก็จะแยกย้ายกันเดินทางกลับตามภูมิลำเนาค่ะ
ส่วน เรื่องของตารางเวลานะคะณขณะนี้เนี่ย

ถ้าหากว่าแรงงานทั้งสิบห้าคนนะคะเดินทางมาถึง

จะมีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวอีกรอบนึงนะคะ
ถึงการเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในครั้งนี้

ก็จะ สัมภาษณ์แล้วก็รายงานเข้าไปค่ะ
รายงานสดจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ